เรื่องของมติคอรมอกับการเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟฟ้า

ซึ่งรัฐบาลก็แก้ปัญหาการเชื่อมต่อระบบรถไฟฟ้าสายสีม่วง

ปูนบางซื่อโดยให้นำไปรวมกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ขณะที่ประชาชนเองก็ยังกังวลว่าระหว่างการรอเอกชนเดินรถ
เพราะว่ากลัวการเดินทางที่ไม่สะดวกนะครับ
ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บางใหญ่บางซื่อ

ระหว่างรอรัฐบาลเปิดประมูลหาผู้เดินรถไฟฟ้าสายสีม่วง
เชื่อมต่อสถานีบางซื่อถึงสถานีเตาปูน
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร
บอกว่าอาจจะใช้เวลานานทำให้การเดินทางไม่สะดวก
และอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพราะพื้นที่ตลอดแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า
การจราจรตอนนี้ติดขัดอย่างหนักครับ
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับ
เห็นชอบให้นำโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ช่วงสถานีบางซื่อเตาปูนที่มีปัญหาการต่อเชื่อมเนี่ย
รวมอยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย

โดยหลังจากนี้จะเริ่มเปิดให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน
ว่าจะใช้เวลามากกว่า สิบแปด เดือนจึงจะให้บริการเดินรถได้
สำหรับแผนรองรับระหว่างที่การเชื่อมต่อทั้งสองสถานี

กระทรวงคมนาคมได้เจรจาขอรถเมย์มาวิ่งเสริมให้บริการแบบชัตเทอร์บัสนะครับ
แล้วก็เจรจากับการรถไฟแห่งประเทศไทยให้นำรถไฟมาวิ่งเชื่อม
ระหว่างสถานีบางซ่อนกับบางซื่อ
ส่วนค่าบริการรถขนส่งทั้งสองระบบคาดว่าจะมีความชัดเจน
ก่อนเปิดให้บริการอย่างน้อย หนึ่ง เดือนครับ